ข่าวแรกของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของน้องชูใจ

ว่าลูกสาวมีพัฒนาการเรื่องการออกงานอีเวนต์แล้วนะคะ
ก็ลุ้นอยู่ครับก็ไม่ได้จะว่า
เวลาเอาลูกมาออกงานไม่ได้ว่าจะดีอย่างนี้ทุกงานนะครับ
แต่วันนี้เก่งครับก็ทำออกมาได้ดี
วันนี้ถามคำถามก็ตอบบางงานเขาก็ไม่ได้ตอบ
คือปกติถ้าจะไปไหนก็ต้องบอกเขาก่อน
แล้วก็แบบก็บอกว่าเหมือนถามคำถามเขาก่อนอะไรอย่างนี้ค่ะ

บอกไว้ ไม่ค่ะบางทีนี่ชอบไป หักแม่ ตลอดไหมคะ ผมไม่ได้อยาก
ผมไม่ได้อยากจะเล่างานก่อนให้ฟังนะครับ
เออครอบครัวนี้เขา หรรษา น่า รั
นะส่วนที่พี่ก๊อฟเนี่ยเขาโพสต์แคปชั่นในไอจีว่า
ทุกคนมีสิทธิ์วิจารณ์แต่เรามีสิทธิ์ที่จะไม่แคร์
สอกเขาว่าจะมีดราม่าเรื่องอะไร

เราไปฟังเจ้าตัวเคลียร์กันหน่อยค่ะ
ไม่หรอกครับก็ก็จริง ๆ แล้วก็เป็นแคมเปญของดีเซลนะครับ
ก็เป็นเป็นแคมเปญที่ดี
แล้วเราก็รู้สึกว่ายิ่งเรายอมรับความวิจารณ์ได้มากเท่าไห

เรื่องวิจารณ์นี่มีมาเป็นปกติอยู่ทุกวัน

แล้วยิ่งเป็นคนดังในวงการบันเทิงเนี่ย

อันนี้เขาก็ทำใจยอมรับได้อยู่แล้วนะจ๊ะ
โฟกัสกันที่ความน่ารักของน้องชูใจกันดีกว่า

คือจริงไม่ใช่แค่ออกงานอีเวนต์นะเรื่องพัฒนาการ
พัฒนาการเรื่องการร้องเล่นเต้นกินเนี่ย

การแบบก้าวกระโดดเหมือนกันสำหรับน้องชูใจ